อาจารย์ช้างที่เคยมาบอกเราว่า

ใช่เพราะว่ามีเรื่องราวของดาว
ก็จะมีผลไปทั่วโลกเลยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้น
แล้วก็ทำนายไว้เลยว่าเดือนสิงหาเนี่ยนะ

อาจารย์ช้างยังไงฮะเกิดเหตุแล้วเนี่ยตามที่อาจารย์ช้างได้ทำนายไว้เลย

จริงเนี่ยอันนี้เป็นโพสต์ที่ลงไว้นะครับ
พาดหัวในโพสต์เนี่ยไว้ว่าช่วงเวลาแห่งความแรง นะครับ ฮะ
แล้วก็เขียนว่าดวงดาวเนี่ยจะมีความแรงอยู่สองเดือน นะครับ ครับ ค่ะ
ก็จะมีผลทั้งกรกฎาคมและสิงหาคม นะครับอืม
แต่ว่าผลที่ทำให้เกิดขึ้นเนี่ยคือผลจากภัยธรรมชาติ
แผ่นดินไหวใหญ่ภูเขาไฟระเบิด ไฟไหม้ใหญ่ และเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะ
ไฟไหม้อาจารย์เคยพูดในรายการ
และสิ่งที่เขียนไว้ก็คือว่าส่งผลทั้งในเมืองไทยด้วยเพราะว่า

ที่พี่เขียนอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง
ผลของดวงดาวเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ราศีเมษ ค่ะ
ซึ่งราศีเมษเป็นราศีของดวงเมือง

มันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น
แต่ต้องบอกก่อนว่าแผ่นดินไหวครั้งเนี้ย

พอ พ้นจากเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยอ๋อเหรอ
ดวงเมืองก็จะเริ่มเปลี่ยนไป ในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ อืม
แต่ว่าโดยหลักการเนี่ยคือภาษาดวงเขาเรียกว่า
เหมือนดาวมันจะถีบออกฮะ

ใช่ค่ะคือคือในช่วงนี้
ก็คือช่วงที่ดวงดาวแรงเนี่ยนะครับมันมันเริ่มมาตั้งแต่กรกฎาแล้วนะครับ
แต่ว่าก็จะมาแรงกันมากๆก็คือในช่วงกรกฎาคมสิงหาคมค่ะ

อย่างอย่างตอนนี้เนี่ยที่อิตาลีนี่คือเละเลยอะ
ถล่มเลยแล้วมันจะ มีอีกไหมฮะคือ จริงๆเนี่ย
คือจริงๆต้องบอกว่าปกติเนี่ยเวลาไอ้คำพยากรณ์เรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยนะฮะ มัน
มันบอกช่วงเวลาได้แต่ว่ามันบอกพิกัดไม่ค่อยได้
แต่ว่าครั้งนี้ที่เขียนไปเรื่องเมืองไทยด้วยเพราะว่า
บังเอิญมันไปเกิดที่ราศีของดวงเมืองพอดี อ๋อ

ใช่คือทุกทีเนี่ยมันอาจจะเป็นสมมุติว่า
อีกห้าปีข้างหน้าสมมตินะฮะมันไปเกิดที่ราศีกรกฎราศีสิงห์อะไรเงี้ย
พวกนั้นบางทีเราทายไม่ได้ว่ามันจะเกิดที่ไหน
แต่ บังเอิญ ในครั้งเนี้ย มันเป็นช่วงที่ภาษาดวงเขาเรียกว่า แต่อันนี้ได้เลยค่ะ
มฤตยูกับดาวเกรดซึ่งเป็นดาวแห่งความปั่นป่วนไฟไหม้แผ่นดินไหวอะไรเนี่ย
มันมีอิทธิพลกับดวงเมืองมาก นะครับครับ
พียงแต่ว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เหมือนดาวกำลังจะถีบออกแล้วเพราะเขาเขาเข้ามาตั้งแต่กรกฎาแล้วฮะ
แต่อาจารย์ช้าง ยืนยันใช่ไหมครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเกิดนะฮะน่าจะเกิดจากดาวมฤตยูถูกไหมครับนะครับ
เป็นมฤตยูผสมกับเกตคือ มฤตยูอย่าง เดียวเนี่ย เขาไม่ไม่ค่อยมีผลเยอะเท่าไหร่ ผสมพระเกศ
แต่พอมีพระเกศเนี่ยเป็นเหมือนตัวจุดระเบิด เราก็จะเห็นว่าก่อนแผ่นดินไหวเมืองไทยเราก็มีข่าวอะไรแบบเนี้ย อืม
เหมือนเป็นน้ำมันกับไฟ ถูกไหมฮะ อ่า ถูกถูกต้อง เราก็ก่อนหน้านี้ก็ข่าวระเบิดไง
เมื่อเมื่อเมื่อวานก็ระเบิดภาคใต้ แล้วก็ระเบิดที่หัวหินที่อะไรอย่างงี้ก็คืออยู่ในนี้ด้วย ที่ระเบิดแบบว่าเยอะแยะเลย
เราย้อนแค่เอาแค่สองเดือนเนี่ยฮะกรกฎาสิง หาเนี่ยสอง เดือนเนี่ยมันจะ มีเรื่อง ค่ะ อืม เยอะเลย เยอะเลย
ไอ้เรื่องที่เราแบบเนี้ยเกิดขึ้นคือมฤตยูนะถ้าอย่างที่คุณหนุ่มพูดเลยฮะคือ
หรือให้เข้าใจง่ายหน่อยเหมือนเหมือนเราเปิดแก๊สไว้ พอพระ เกศมาเนี่ย เป็นประกายไฟ อืม แล้วมี ไฟมา เออบึ้
พอปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหทั้งภัยจากมนุษย์ ภัยจากธรรมชาติเนี่ย ค่ะ
มันก็แรงขึ้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่ย้ำว่าโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งเมืองไทยเราก็โดนผลครับ
น้อยนะฮะอันนี้ต้องถือว่าประเทศไทยเนี่ยก็ได้รับอาจบางคนอาจจะตื่นเต้นตกใจแต่เชื่อว่า
ก็คงไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับประเทศอิตาลีที่เราเห็นจากข่าวกัน นะครับ นั่นสิ
มีอะไรที่ต้องกลัวต่อไปอีกไหมครับหลังจากนี้ เลยเลยสิงหาไปแล้วไม่ต้องมีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ฝากไหนๆพูดถึงราศีแล้วก็ต้องย้ำว่าราศีที่มีผลเนี่ยก็คือ
ราศีเมษซึ่งเป็นเจ้าภาพของงานนี้นะครับที่แรงแล้วก็ราศีตุล
ทั้งราศีทั้งลักษณะใช่ไหมฮะ ทั้งทั้งราศีแล้วก็ทั้งลัคนาด้วย
เรื่องปวดหัวในชีวิตเนี่ย มาจะครบแล้วจะครบกำหนดแล้วนะครับ
เหลืออีกสัปดาห์เดียวเอง นะครับ เพียงแต่ว่า บางทีเนี่ย ค่ะ โอเค อืม
ไอตอนจะจบเนี่ยแรง ส่งท้าย finale ชุดใหญ่ อ๋อส่งท้าย
ถูกต้องนะฮะ finale เนี่ยตอน finale เนี่ยแหมบางทีแบบอลังเลยนะครับ
อย่างนี้ก็แล้วอย่างนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดี สุดท้ายต้องระวังไว้ให้ดีใช่ สองราศีนี้
แล้วพอแล้วถ้าเรื่องดีเรื่องดี
เรื่อง ดีของ คือบางบางบางคนเนี่ยเป็นแนวทุกขลาภ ก็คือว่ามีเรื่องก็จริง อืม
แต่ว่าก็มีโชคมีเงินมีอย่างอื่นที่ดีตามมา
นะครับดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับคนดังนั้นเนี่ยสิ่งที่แนะนำที่สุดคือ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับใครที่อาจจะ กังวลนะไม่ต้องกังวลนะครับ
คือแนะนำว่าเวลาเจอดวงดาวพวกนี้เนี่ยให้เราสวดมนต์ไหว้พระเยอะ นี่ไง ฮะ

ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้สวดมนต์ได้ไหว้พระ
ได้ทำบุญนะฮะโดยเฉพาะในสถานที่ที่แบบ
เราไปสถานที่มันแปลกโบราณสถานคุณไปอยุธยา
ไปที่ที่เป็นซากหลักหัดพัง
ไปสู่ในสิ่งที่แบบเป็นโบราณสถานที่มันเป็นซากปรักหักพังอยู่แล้วเนี่ย เรา

นะครับกลิ้งตัวลงมาหลบข้างเตียงนะฮะใช้หมอนกันศีรษะอย่าเคลื่อนไหวจนกว่าจะสงบนะครับห้ามใช้ลิฟต์นะครับหนีจากกระจกให้ไกลๆนะฮะสังเกตจุดอันตรายเช่นแก๊สหรือว่าสวิตช์ไฟหากอยู่นอกอาคารสิ่งโล่งแจ้งคือจุดปลอดจุดปลอดภัยที่สุดก็คือ ก็คือสิ่งที่บอก ที่โล่งแจ้งคือ
ถึงเวลาคว้าเลยหรือว่าหลบอยู่ใต้เตียงปั๊บก็ยังมีสิ่ง ที่ อันนี้ คุณ คุณมารู้ไหมฮะว่าใครทำฝันดีฝันเด่นทำไว้ เขาทำตลอด สองไอ้คู่เนี้ยคือทำมานานแล้วแล้วก็บอกให้ทุกคนทำด้วยแต่ไม่มีใครทำตาม เขาก็ เตรียมไว้แล้วก็ เปลี่ยนให้มัน ใหม่อยู่เรื่อยๆ อ่า เหรอ อืม นี่ไงคือต้องซื้อของเก็บไว้ เออเขา เตรียมไว้ เออ เออ ใช่อืมอันนี้สำคัญมากนะครับคือเป็น วิธีการเอาตัวรอด